กระบะจอดอยู่ตรงด้านหน้าห้องเช่า แล้วเขาก็ถอยหลังพี่ ฟึดเข้ามากระบะเนี่ยมันโดนปิดไว้เป็นผ้ายางสีเขียวๆนะมันก็เปิดแค่ท้าย ครับ
แล้วก็ดึงห่อผ้าลงมา ปรากฏว่าลากลงมามันไม่ใช่ห่ออะไรที่เป็นอย่างอื่นเลยพี่
มันเป็นแท่นรุ่นเป็นห่อคน
ได้ยินเสียงสะอื้นออกมาจากในห้อง ในห้องนั้นเลยพี่ ในห้องนั้นนะ
อื้นแล้วตามมาด้วยเสียงของเด็กนะพี่ ทีนี้ทุกคนก็มองหน้ากันเลิ่กลั่กแล้วพี่
เสียงในห้องอะมันบอกว่าพี่ ลูกหนูน่ารักไหม อุ้ย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สถานีผีดุกับผม

พลฝึกใจดีเหมือนเช่นเคยครับทุกค่ำคืนของวันศุกร์สี่ทุ่มอย่าลืมว่าเรามีนัดมาล้อมวงฟังประสบการณ์หลอนๆจากเหล่าบรรดานักเล่าเรื่องผีทางโซเชียลไปพร้อมๆกันอย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนอย่าลืมกด

ส่งเรื่องราวของคุณมาที่อีเมลของรายการครับ

นักเล่าในรายการของเรา

พยาบาทเลือดสาดแล้ววันนี้

เรื่องนี้พร้อมกันเลยครับ
และตอนนี้แขกรับเชิญที่

เขาจะมาเยี่ยมเยี่ยนในสถานีผีดุ

เอกลักษณ์ของเขาหลายคนอยากเห็นหน้า

ก่อนหน้านี้เนี่ยเราได้มีการพูดคุยเชิญ
นะครับแขกรับเชิญท่านนี้ไปแล้วแต่ปรากฏว่า

แต่วันนี้ต้องบอกเลยครับว่าทุกท่านนั้น
หลังจากที่รอมา
และนี่เป็นสัปดาห์ที่สอง

ไม่ใช่ธุรกิจรัดตัวพี่แจ๊คต้องบอกว่ามาที่นี่เบอร์ใหญ่ทั้งนั้น

ก็เป็นคนถล่มตัวแบบนี้นี่ไง

เราได้ยินเสียงนี้มา

ปีที่แปดที่เป่าตูน

ให้พวกเราได้เสพให้พวกเราได้ฟังกัน

เขาเป็นผู้ที่ทดลองของดีของลุงหมื่นครับ

จากคนที่เคยอยู่

กลายเป็นว่าตัวเองมีเซนต์ขึ้นมา

โหกี่เรื่องทั้งหมดที่เคยเล่ามา

ที่เขาได้ยินได้ฟังมาแม้กระทั่งเป็นประสบการณ์ที่

แต่วันนี้บ่าวตูนก็มีเรื่องมาฝาก

แน่นอนครับแขกรับเชิญของผมทุกคนจะต้องถามคำถามนี้ทุกคน
แม้ว่าผมจะรู้คำตอบจากบ่าวตูนอยู่แล้ว
ถ้ามีความเชื่อเรื่องเกี่ยวกับผีให้๑๐๐

เหลือไว้ ผิดคาดแล้วคิดว่าเต็มร้อย
เหลือไว้สองนี้สองคือสองขานะพี่สับ
วิ่ง ไม่ใช่ไม่ใช่คือสองสองนี่คือสองขาเอาไว้วิ่งอย่างเดียว ไม่ได้เผื่อว่าจะไม่มี
มีผีแน่ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนครับ
เพราะว่าจากเรื่องเล่าจากประสบการณ์ที่เคยได้ผ่านมา
ถูกต้องพี่แจ๊คผมเชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม
ถ้าจะพูดแบบซีเรียสเลยเอาแบบว่าเชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มแล้วกัน
ว่าโลกของวิญญาณมีโลกหลังความตายมี ถูก

แต่วันนี้เข้ามาพร้อมกับเรื่องเล่าที่ชื่อเรื่องอาจจะแหวกแนว
ปกติเนี่ยเขาจะมาแบบสามสิบปีผีอาฆาต เกี่ยวกับเรื่องโหดเลย

เรื่องผีอะพี่ฟังดูแบบน่าอร่อยนะพี่นะ
แต่จริงเรื่องนี้วุ่นวายเยอะแยะมากมายโอ้โหอลังการงานสร้างเลย

จริงแล้วเป็นประสบการณ์ร่วมไม่ได้เป็นประสบการณ์ตรง
เป็นประสบการณ์ร่วมของผมแต่ผมอยู่ในเหตุการณ์
เรื่องนี้เนี่ยเกิดกับพี่คนนึงซึ่งเป็นรุ่นพี่ของผม
ในที่ทำงานที่อำเภอหัดใหญ่จังหวัดสงขลา

ปีพศสองห้าห้าศูนย์ครับ โอ้โห

จำได้แม่นเรื่องเพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องค่อนข้างจะใหญ่โตพอสมควรอยู่
เพราะฉะนั้นน่าฟังอยากฟังครับ
เหตุเกิดเพราะก๋วยเตี๋ยวมันเป็นยังไงเรื่องนี้เบาตุล
ปฐมบทเนี่ยเหมือนกับชื่อเรื่องเลยครับพี่แจ๊ค
เหตุเกิดเพราะก๋วยเตี๋ยวจริงเป็นความที่ว่า
เราเองเนี่ยเราชอบทานก๋วยเตี๋ยว

ตอนนั้นผมเองก็ทำงานในบริษัท
ซึ่งเมื่อก่อนนี้ถ้าคนเคยฟังเรื่องของผมเมื่อก่อนจะรู้ว่า
ผมเนี่ยทำงานในบริษัทออกแบบตกแต่ง
ภายในเราเรียกง่ายว่าฟอร์แมนเนี่ยนะครับ

ซึ่งในบริษัทผมเนี่ยมันจะมีกันหลายแผนกมาก
เป็นตึกค่อนข้างจะใหญ่อยู่เป็นตึกสี่ชั้นมีสิบล็อก
ผมเองเนี่ยเข้าไปอยู่ในบริษัทนั้นเนี่ย
ก็คือว่ามีเพื่อนร่วมงานที่อยู่ในบริษัทเดียวกันเนี่ย
แล้วมีรุ่นพี่ที่ผมรักอยู่คนนึงเขาชื่อพี่รถ
เวลาไปทานข้าวพักเที่ยงมันจะมีเบรกเที่ยงใช่ไหมครับ
เที่ยงเวลาเราไปทานข้าวติดซอยตามอะไรก็
เราก็จะไปกับแกรักเหมือนแกเป็นรุ่นพี่เราในบริษัทแบบนี้ครับ
แล้วท้ายซอยที่ผมทำงานอยู่เนี่ยพี่แจ๊คมันจะมีร้านก๋วยเตี๋ยว
มันเป็นร้านก๋วยเตี๋ยหมูมะละอร่อยมากอยู่เจ้าหนึ่ง

ก๋วยเตี๋ยวหมูมะละคือเอามะละมาหมูสับมายัดไส้ในมะละ

มันอร่อยมากผมเนี่ยทานทุกวันจนพี่รถแกบอกว่า
ตูนมึงจะหน้าเป็นเส้นแล้วแล้วมึงจะหน้าเป็นก๋วยเตี๋ยวแล้ว

เพราะว่าสมมุติว่าพี่รถไม่ไปทานข้าวที่บ้าน
หรือว่าแกไม่ไปร้านไหนที่เป็นร้านประจำของแก
ไปพี่รถก๋วยเตี๋ยวอืมแล้วร้านก๋วยเตี๋ยวตรงนี้เนี่ย
เขาเป็นคนพื้นที่ครับพี่แจ๊คไม่ต้องเอ่ยชื่อแล้วกัน
ซึ่งร้านก๋วยเตี๋ยวนี้มันก็จะมีลูกค้าหมุนเวียนเปลี่ยนไทย

แต่ว่ามันไปสะกิดอยู่กับคุณลุงคนนึง
ซึ่งคุณลุงคนนี้เนี่ยเอ่ยชื่อได้ว่าแกชื่อลุงดำ
ลุงดำเนี่ยเขาเป็นเพื่อนกับเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยว
รู้สึกว่าลุงดำเนี่ยจะทำงานเป็นพนักงานของรถไฟ

ก็ผมไปทานทุกวันแกก็มาทานทุกวัน

เก็บสะสมวัตถุมงคลด้วย
พอเห็นกันทุกวันเหมือนผมกับพี่แจ๊คแบบนี้

จากนิดเป็นมากจากมากก็คุยกันเรื่อยแล้วทีนี้
ก็คุยกันเรื่องวัตถุมงคลปรากฏว่า

ถูกคอกันปั๊บเนี่ยก็เริ่มมีไหลออกมาเป็นเรื่องส่วนตัวบ้างแล้วทีนี้

เดี๋ยวว่างตูนกับรถ
พี่รุ่นพี่ผมอีกคนนึงชื่อรถนะครับ
บอกว่าลุงขับรถเที่ยวบ้านลุงบ้างดิ

สมัยนั้นแกบอกว่าที่บ้านแกเนี่ยใครเป็นสายเขียวบ้างที่บ้าน
บอกว่า หลังจากแกปลดเกษียณแล้วเนี่ยภรรยาเสียภรรยาเสียปั๊บมีลูกสาวอยู่คนเดียวลูกสาวก็ไม่อยากจะให้อยู่คนเดียวให้ย้ายมาอยู่กับลูกอ่าลูกแกซื้อเป็นบ้านเหมือนกับ ทาวน์เฮาส์นะพี่แจ็คนะ ทาวน์เฮาส์ทาวน์โฮมอะไรแบบนี้มันจะเป็นบ้านหลังเดียวก็จริงแต่มันจะติดติด ครับ

อยู่ในชุมชนในอำเภอหัดใหญ่เนี่ยขึ้นชื่อว่าชุมชนอ่าคอควายแล้วกัน อ่า ครับ
ชุมชนคอควายเป็นชุมชนใหญ่มากแกก็บอกว่าเนี่ยไปเที่ยวบ้านแกบ้างอะไรแบบเนี้ยนะครับ
วันอาทิตย์ลุงดำเป็นคนที่ชอบดูมวยประจวบเหมาะกับว่าผมกับพี่รถเนี่ยเวลาชวนกันเนี่ย
ก็ไปไปดูมวยไปดูมวยเสร็จพ่วงด้วยการดูพระอืม
ดูพระก็ลุงดำก็บอกว่าไปไหนก็ดูแล้วเผาข้าวหลามมันดีกว่า
เผาข้าวหลามครับซึ่งบ้านของลุงดำเนี่ยเนี่ยบ้านเริ่มเข้าจุดสำคัญแล้ว
อยากให้พี่แจ๊คอนุมานว่าบ้านลุงดำเนี่ยมันจะเป็นซอยเข้ามาแบบนี้นะครับ อืม
หลังบ้านลุงดำเนี่ยมันจะเป็นหนองน้ำหนองใหญ่เลย
ดำงานอดิเลกของแกก็คือหลังจากปลดเกษียณคือปลูกผักบุ้งน้ำอะพี่แจ๊ค
ผักบุ้งที่ว่าร้านเย็นตะโฟขายอะผักบุ้งตัวนี้เขาจะปลูกกันในหนองน้ำ
ซึ่งหลังบ้านของลุงดำเนี่ยเป็นหนองน้ำถัดจากหนองน้ำตรงนี้เนี่ย
มันจะเป็นอีกซอยหนึ่ง
สมมุติว่าซอยบ้านลุงดำอยู่ซอยหนึ่งนะพี่ครับอ่า
ขนาดกลางตรงกลางคือหนองน้ำที่ลุงดำใช้ปลูกผักบุ้งน้ำอืม
ถัดออกไปก็เป็นอีกซอยหนึ่งบ้านลุงดำคือซอยหนึ่ง
อีกซอยนั้นก็คือซอยสองครับแต่ซอยหนึ่งกับซอยสองเนี้ย
ขัดกลางกันไว้ด้วยหนองน้ำอืม
ดำแกบอกว่าเวลาเผาข้าวหลามเนี่ยแกไม่ได้เผาที่บ้านนะอืม

ซึ่งอีกซอยนึงเนี่ยตอนสมัยสิบหกปีก่อนเนี่ย
มันตรงนั้นยังไม่มีบ้านคนเลยครับแล้วมัน เปลี่ยวหน่อย
เปลี่ยว ถูกต้องครับพี่แจ๊ค รับหูรับตาคนหน่อย
แล้วก็จะมีเหมือนทำบ้านเช่าไว้เจ้าของที่เหมือนกับทำบ้านเช่าไว้
เป็นบ้านเช่าชั้นครึ่งมีทั้งหมดผมจำไม่แม่นว่าห้าหรือหก
อืมอ่าประมาณนี้แหละห้าหรือหกห้องแต่เป็นบ้านที่ยังสร้างไม่เสร็จ
อ่ามารู้ภายหลังว่าที่สร้างไม่เสร็จเนี่ยตอนนั้นไปโดนเจ้าของที่เนี่ย
เริ่มทำเป็นบ้านเช่าแต่ไปติดกับว่าช่วงนั้นเขาเรียกว่าวิกฤต
เศรษฐกิจฟองสบู่แตกหรือต้มยำกุ้งอะไรประมาณนี้
เจ้าของที่ไม่มีเงินทำต่อก็คือว่าขึ้นโครงสร้างไว้หมดแล้ว
มีหลังคา มีฝาผนังทำกั้นเป็นล็อกเป็นอะไรเรียบร้อย
แต่ยังไม่ได้เทพื้นนะครับพี่แจ๊คตอนนั้นพื้นยังไม่ได้เท
ลุงดำก็บอกว่าเนี่ยเวลาเผาข้าวหลามอะ
แกก็จะพายเรือของแกนะครับที่ใช้ปลูกผักบุ้งน้ำเนี่ย
แล้วไปที่บ้านล้างตรงนี้เพราะมันเป็นบ้านล้าง
ด้านหน้าเนี่ยเขาจะตีปิดไว้ด้วยสังกษีทั้งหกล็อกทั้งห้าล็อก
หกล็อกเนี่ยเขาจะตีปิดไว้ด้วยสังกษีหมดเลย
แกก็จะพายเรือลำน้อยน้อยของแกเนี่ยไปขึ้นอีกฝากหนึ่ง อืม
แล้วก็ขึ้นไปในห้องอุปกรณ์การเผาข้าวหลามเนี้ยอยู่ในห้องเลย
พร้อมพร้อมแกบอกว่าเนี่ยไปที่นู่นดีกว่า
เพราะมันสะดวกอีกอย่างหนึ่งถ้าว่ามาทำอยู่ในบ้านคือเกรงใจลูก
อะไรประมาณเนี้ยอ่าเราเราก็พอรับฟังได้เหตุผลแกว่า
แกคงจะเกรงใจลูก ผมกับพี่รถอะไปกันบ่อย
คือข้ามเรือไปเผาข้าวหลามมันบ่อยแต่ผมอะไม่ก็คือว่าไปตามรุ่นพี่เขา
เขาก็หนุกนานกันแต่ผมเองผมไม่ผมไม่ชอบ ไม่ชอบกิน
ไม่ไม่ชอบกินข้าวหลามกินแล้วติดคอพี่ จุกจุกจุก จุกไง
อ่าเรื่องมาเกิดอยู่ตรงที่ว่าวันนั้นรู้สึกว่าเป็นวันหยุด
ดูมวยกันเสร็จก็นั่งกันนานเลยพี่นั่งกันนานจนเลยไปสัก
เกือบเกือบสามทุ่มสี่ทุ่มประมาณเนี้ยอืมลุงดำแกก็บอกว่าไป
เดี๋ยวก่อนจะกลับเดี๋ยวไปเผาข้าวหลามกันสักชุดหนึ่ง
ผมพี่รถแล้วก็ลุงดำก็ขึ้นเรือแล้วก็ไปกัน
จริงไปทางรถก็ไปได้แต่มันจะอ้อมไงพี่
และอีกอย่างหนึ่งเรากลัวคนอื่นเห็นข้ามเรือดีกว่าไม่มีใครเห็นแน่นอน
ปรากฏว่านั่งเรือลงดำไปพอถึงอีกฝากหนึ่งของบ้านเช่าล้าง
ก็ข้ามกันขึ้นไปให้พี่แจ๊คหานุมานบ้านเช่าที่มันเป็นชั้นครึ่งนะครับ
อืมชั้นครึ่งด้านหน้าเนี่ยเขาจะตีปิดไว้ด้วยสังกษีครับ
แต่ว่าชั้นครึ่งไอ้ตรงครึ่งชั้นตรงนั้นอะเขาจะเรียกว่าลาวเต๊งอืม
เราเต๊งเอง อะ จะมอง ชั้น ลอยแต่ มันจะมองเห็นในบ้านนะครับ อ่า เหมือน ชั้นลอยอะเหมือนชั้น ลอยเออ เออ
มันมันจะมองเห็นในบ้านแล้วก็มองเห็นทางประตูของหน้าบ้านด้วย
ก็นั่งเผาข้าวหลามไปคืนนั้นรู้สึกว่าจะประมาณสามถึงสี่ทุ่มสี่ทุ่ม
หรือสี่ทุ่มนิดนิดนี่แหละก็มีรถคันหนึ่งอืม
เป็นรถยนต์ได้ได้ยินเสียงรถยนต์ขับเข้ามา อืม
ตอนนั้นผมลุงดำแล้วก็พี่รถนั่งเผาข้าวหลามกันอยู่ชั้นบน
แต่ก็ยังไม่นึกอะไรนะครับคิดว่ารถเข้ามามันก็เข้าธรรมดาแหละ
พอสักพักได้ยินเสียงลื้อสังกษีพี่
สังกษีที่เขาตีปิดบ้านเช่าที่มันล้างคือ
เอาแล้วทีนี้พี่แจ๊ค ไม่ใช่แล้ว

ดำบอกว่าหยุดนะใครอยากกระดุกกระดิก
กลัวที่สุดคือตอนนั้นกลัวตำรวจพี่ ใช่สิ
เข้ามาอย่างนั้นเนี่ยตำรวจแน่ ตำรวจแน่
ดำบอกว่าอย่านะอย่าเพิ่งวิ่งตั้งสติก่อน
ดูสิว่าเขามาลื้อห้องไหนอืม
ประมาณนี้ก็นั่งดูกันไปดูกันมาสักพักหนึ่ง
มันมาลื้ออยู่ที่ห้องเราพอดีนะพี่แจ๊ค
ที่เรากำลังนั่งเผาข้าวหลามอยู่ครับอ่า
ห้องเราห้องหนึ่งแล้วก็ลื้อข้างห้องเราอีกห้องหนึ่ง
สมมุติว่าของผมล็อกสามใช่ไหมมันมาลื้อตรงล็อกสาม
แล้วมันก็ไปลื้อตรงล็อกสี่ออกสองล็อกนะพี่ครับ
ออกสองล็อกปั๊บเนี่ย เราเองเนี่ยเราก็ชะโงกหน้า
มีผมกับพี่รถนะที่ชะโงกหน้าขึ้นไปดูในหน้าต่างของชั้นลอยอะพี่

เข้าไปดูในหน้าต่างของชั้นลอยเห็นรถกระบะจอดอยู่
ตรงด้านหน้าห้องเช่าซึ่งจำได้แม่นเลยว่าเป็นกระบะโตโยต้า
ครับ แล้วเขาก็ถอยหลังพี่ ฟึดเข้ามา อ่า อ่า
เอาเลยทีนี้สามสี่คนนั้นนั่งกัน
ฉันจะถอยมาทำไมเราก็นึกในใจนะครับว่าจะถอยมาทำไม
สักพักนึงคนที่มาลื้อสังกษีด้านหน้าครับพี่แจ๊ค
เป็นชายชะกันหมดเลยสี่คนใช่แล้ว
สี่คนมาถึงปั๊บรถคันนั้นถอยเข้ามา
พวกผู้ชายเดินตามเข้ามาเดินตามเข้ามาปั๊บ
ช็อกที่สุดคือคนที่นั่งอยู่ในรถนะพี่คนที่ขับลงมาก่อน
คนที่นั่งคู่มากับคนขับพี่แจ๊คเป็นผู้หญิงอ้าว
เป็นผู้หญิงครับประมาณค่อนข้างจะมีอายุทรงซ้อทรงเจ๊
เดินลงก้าวลงจากรถรู้เลยลักษณะว่าเป็นผู้หญิงแล้วได้ยินเสียงพูดเลย
รู้เลยว่าเป็นผู้หญิงก็สั่งการสี่คนนั้นบอกว่า
มึงจะช้าอยู่ทำไมรีบรีบก็ดิ ถึงเสร็จปั๊บชายชะกันทั้งสี่คน
เราเองเนี่ยตอนนั้นยังไม่เห็นนะพี่ว่าอะไรอยู่ในท้ายกระบะ
เพราะกระบะเนี่ยมันโดนปิดไว้กับผ้ายางเป็นผ้ายางบาง

ห่อผ้านั้นนะอย่าเป็นศพหรือเป็นคนตาย
ให้เป็นอย่างอื่นเป็นยาเสพตรงเสพติดอะไร
เราเรายังพอรับได้นะพี่ตอนนั้นเพิ่งอายุยี่สิบสองเองอะ
ปรากฏว่าลากลงมามันไม่ใช่ห่ออะไรที่เป็นอย่างอื่นเลยพี่
มันเป็นแท่นรุ่นเป็นห่อคน

รูปร่างมันใช่เลยห่อผ้ามา
ห่อผ้าแล้วรู้สึกว่าเป็นผ้าเหมือนคล้ายกับผ้าห่มนะพี่แจ๊ค
พอคล้ายผ้าห่มขุดขุดขุดขุดสี่คนนั้นช่วยกันขุดปั๊บ

พอดึงห่อผ้าแค่นั้นเรารู้เลยครับพี่ว่ามันเป็นคนครับ
นั้นบอกว่ามึงก็กรอบเร็วเข้ารีบรีบทำ
เอ้ามึงขับรถไปไว้ห้องข้างก่อน
ไว้ที่ห้องสี่นะครับที่ห้องที่อยู่ติดกับเรา
มึงขับรถออกไปเลยเอาไปไว้ที่ห้องสี่ก่อน

พวกเราเนี่ยพี่แจ๊คสภาพนั้นนะพี่ให้นึกสภาพดูว่า
พวกเราไม่ได้รู้อีหนุ่ยนี่อะไรเลย
ขึ้นไปเผาข้าวหลามด้านบนพี่แล้วเห็นเหตุการณ์แบบเนี้ยครับ
คนเนี่ยนั่งแบบไม่พูดอะไรกัน
แม้แต่เสียงลมหายใจอะแทบจะไม่ได้ยินของกันและกันอะพี่

เดี๋ยวถ้าว่าเราทำเสียงดังหรือมีอะไรกระดุกกระดิก
โดนแน่เลยอะ ถ้าตอนนั้นเนี่ย
เป็นตำรวจซะยังดีกว่า เป็นตำรวจซะยังดีกว่าพี่
ยัง อันนี้ตายแน่
ไม่รอดพี่ถ้าเขาเห็นเราว่าเราอยู่ข้างบนนะ ตาย
เรียบร้อยผมว่าไปเฝ้ามะม่วงกับร่างนั้นแน่นอน

ฝังเสร็จรถก็เลื่อนไปอีกห้องนึง
ไอ้เจนั้นก็บอกว่ามึงรีบเลย
ออกไปแล้วปิดประตูให้เร็วคือจะเอาสังกษีมา
มาปิดนะครับคือมาปิดห้องที่สามห้องห้องที่เราอยู่
พวกพี่รถเป็นคนที่มองเหตุการณ์อยู่ตลอดเวลานะพี่
เพราะว่าพี่รถเป็นคนที่มีสติดีที่สุด
ผมว่าจังหวะนั้นลุงดำก็กลัวนั่นแหละผมเองเนี่ย
ไม่ต้องพูดถึงเลยพี่ตอนนั้นเริ่มเริ่มสั่นแล้วนะ
ไม่ไหวแล้ว ไม่ไม่ไหวอะมาเจอเรื่องแบบนี้
พอพี่รถแกมองเสร็จว่าพวกหนูปิดสังกษีแล้วแน่นอน

แล้วก็ฝั่งนี้ทีนึงคือสะกิดผมสะกิดลุงดำ
พยักหน้า ผมก็ว่าฮะ

ลงตอนนั้นคือเราช็อกเรายังไม่รู้ เราไม่รู้ว่าต้องทำไงต่อ

แกก็บอกว่าลงลงเงียบ
อ่าลงเราก็ลงจากชั้นลอยเพราะว่าเดชบุญพี่แจ๊ค
บันไดทางลงของชั้นลอยมันอยู่หลังบ้าน

แล้วประตูที่เราเข้าอะก็คือว่าจะ

ปรากฏว่าทั้งสามคนเดชบุญพี่ลงเรือได้หมดไม่มีเสียงไม่มีอะไรไม่มีอะไรพิรุษที่ว่า
คนภายนอกจะจับเราได้ ลุงดำก็พายเรือพายเรือพายเรือแล้วไปขึ้นตรงฝั่งบ้านแก อืม
ผมพอเห็นแบบนั้นนะด้วยความตกใจ
มองนะพี่แจ๊คมองบ้านหลังที่เขาฝังร่างร่างนี้ไว้อะ
มันตรงกับบ้านลุงดำเด๊ะพอดีเลยพี่หลังบ้านของบ้านบ้านเช่าล้างอะนะพี่
กับหลังบ้านของบ้านลุงดำตรงกันแบบนี้เลยถ้ามองระดับสายตาตรงกันเป๊ะเลย
ปรากฏว่าเรื่องนี้ผ่านไปผมเองผมก็ไม่ไม่กล้าทำอะไรอยู่แล้ว
เราเราไม่กล้ากระโตกกระต่างไม่กล้าทำอะไร
นึกในใจว่าไม่ลุงดำก็ต้องเป็นพี่รถ ไม่ใครคนใดคนหนึ่งต้องแจ้งตำรวจหรือบอกใครหรืออะไรยังไง
เพราะเหตุการณ์นี้มันเห็นคาตาพี่แล้วอีกอย่างหนึ่งหลักฐานมันก็อยู่ในบ้าน
ปรากฏว่าผมเองก็ไปทำงานปกติแต่ผมกับพี่รถอะไปทำงาน
เชื่อไหมว่ามองตากันไม่พูดถึงเรื่องนี้แม้แต่เอะเดียวทั้งผมทั้งพี่รถ
ผมเองผมไม่รู้ใจนะว่าพี่รถแกคิดอะไรอยู่
แต่ผมเนี่ยผมมีความรู้สึกว่าผมกลัวนะพี่

ก็ยังไปทานก๋วยเตี๋ยวเหมือนเดิมลุงดำก็มาทานก๋วยเตี๋ยวเหมือนเดิม
เรื่องนี้สามวันสี่วันผ่านไปพี่ไม่มีใครพูดเลย
จนมาถึงวันที่ประมาณห้าหรือหก
ลุงดำแกก็บอกว่าเดี๋ยวแบบนี้เราต้องแจ้งตำรวจไหม
มันเก็บไว้ไม่ได้แล้วไง ไม่ไหวแล้ว
ผมก็บอกว่าลุงดำเพิ่งคิดได้เหรอน่าจะแจ้งตั้งนานแล้ว
แกก็บอกว่าไม่ได้ตูนเขาฝังกันวันนั้น
มึงไปบอกตำรวจเขาก็รู้ดิว่ามีคนอยู่ในบ้าน
เออแล้วสืบสาวเราเรื่องมาถ้าเขารู้ว่าเป็นพวกเรารู้ไม่ซวยเหรอ
เราก็นึกว่าทำไมถึงไม่มีใครพูดถึงเรื่องนี้เลย
ปรากฏว่าลุงดำบอกว่ามึงสองคนนะ
ไม่ต้องเสียงดังไม่ต้องบอกใครไม่ต้องอะไรยังไง
เดี๋ยวลุงพอจะรู้จักอยู่กับตำรวจในอำเภอหัดใหญ่บ้างเดี๋ยวลุงไปสะกิดตำรวจ แล้วบอกให้เขาไป ปรากฏว่าลุงดำก็จัดการในวันนั้น ปรากฏว่าไปขุดก็เจอจริงๆพี่
เป็นร่างผู้ชายนะครับผู้ชายผู้ชายโดนโดนฆาตกรรมแล้วมาฝัง
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องบอกพี่แจ๊คก่อนว่าเรื่องนี้เนี่ยเกิดขึ้นต่างกรรมต่างวาระนะพี่
ผมพยายามเอาตัวเองไปเป็นคนกลางเพื่อจะถ่ายทอดให้มันครบเซตมากที่สุด
แต่เรื่องของคดีความเนี่ยผมจะพูดเท่าที่ผมพูดได้นะพี่ในในเรื่องของส่วนคดีความเนี่ย
ตำรวจคือขุดมาปั๊บเนี่ยก็เจอพี่เจอเจอเหมือนที่เราเห็นนั่นแหละครับ
ก็ห่อผ้าแล้วก็ขุดขึ้นมาเขาก็ดำเนินการกันไป
ปรากฏว่าเรื่องนี้ก็หายไปลุงดำมาบอกว่าตำรวจไปขุดเจอแล้ว
แล้วเจ้าของที่อะพี่เจ้าของที่เป็นเจ้าของที่
ทั้งที่ทั้งบ้านเช่านี้ พอรู้ปั๊บแบบนั้นนะพี่รุ่งเช้าก็ประกาศขายเลย
ประกาศขายไม่เอาแล้วไม่เขาไม่เอาแล้วเพราะว่ามันถ้าวินพี่แจ็คนะพี่ผม อยู่ไม่ได้อะ
ผมว่าน่าจะความรู้สึกเดียวกันคือมีคนฆาตกรรมแล้วไปฝังไว้มันไม่โอเค
ก็ปักป้ายขายตั้งแต่วันนั้นเลยเราเองเราก็รู้ว่าเขาปักป้ายขายแล้ว
แต่เราก็ไม่รู้ว่าตื้นลึกหนาบางมันจะเป็นยังไงนะพี่ให้หลังมาเหตุการณ์นี้ได้สัก
หลังจากตำรวจไปขุดศพขึ้นมาแล้ว ให้หลังมาได้สักประมาณสิบวัน ครับ
พี่รถมาถึงที่ทำงานเพราะว่าแปดโมงเช้าเนี่ยคือเข้างาน
พอเข้างานปั๊บเนี่ยทุกคนเนี่ยจะมีเวรของตัวเองใครรับผิดชอบในล็อกไหนคือทำความสะอาดในล็อกนั้นพี่แจ๊ค
ผมก็ทำความสะอาดอยู่เพราะมาก่อนพี่รถพี่รถมาทีหลังผม
พี่รถเนี่ยพอเข้ามาถึงปั๊บเนี่ยแกเดินก้มหน้ามาแบบนี้นะพี่แจ๊ค
ผมว่าทำไมว่าลูกพี่ทำไมลูกพี่กูแปลกจังวันนี้ไม่ไม่กล้าเงยหน้าผมว่าพี่รถเป็นไรเนี่ย
เสียบอลเหรอเราก็แซวเพราะว่าพี่รถเงยหน้าขึ้นมา
พี่แจ๊คตรงเนี้ยบวมครับพี่ เฮ้ยปูดเหรอ ปูดเขียวเลยพี่
ซีกนี้ทั้งซีกเลยเขียวปูดมาเลยผมก็ว่าเป็นไรพี่รถโดนอะไรมา
แกก็เงียบอะนะผมก็ว่าเอาแล้วลูกพี่กูไขแลนด์มาแล้ววะเนี่ย
แกก็บอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงมึงทำงานไปให้เสร็จก่อนกวาดขยะไปให้เสร็จ
เดี๋ยวกวาดขยะเสร็จแล้วเดี๋ยวกูบอก ผมก็เอาเลยพี่ทีนี้ผมตัวเปิดเลยผม
ผมตัวแจ๋วอยู่แล้วเดินไปกวาดขยะล็อกไหนผมก็บอกเลย

พี่เขาใครที่ทำพี่กูเดี๋ยวมึงโดนนึกนึกในใจแบบนี้นะถ้าทำพี่กูมาขนาดนี้เนี่ยภาษาวัยรุ่นสมัยนั้นเขาไม่เขาจะเรียกกันว่า
ถ้าไม่พัวพระก็ต้องพบแพทย์อะพี่เอาประมาณนั้นเลยประมาณนั้นเลย
ก็บอกทุกคนว่าพี่รถมีเรื่องเดียว

แล้วเดี๋ยวเราไปแก้ให้นะครับ ปรากฏว่ากวาดขยะเสร็จ
ก็มานั่งสุมหัวกันพี่รถแล้วก็ถามพี่รถว่า
รถพี่รถเป็นอะไร ใครจัดการมาใครเล่นมาใครต่อยมาอะไรแบบเนี้ยนะครับ
แกบอกว่าใครต่อยบ้าอะไรตูนกูโดนเครื่องกับสากกระเบือ
โดนสากกระเบือ โดนสากกระเบือ โดนโดนเฟี้ยงกับสากกระเบือ สากกระเบือ ครับ
ผมก็ถามว่าเอ้าใครเฟี่ยงพี่อะแล้วสากกระเบือนี่มันลอยมากระแทกหน้าพี่ได้ไง อ่า
แกบอกว่าไม่มีใครทำกูเลยเมียกูเครื่องมาเอง โดนเมีย โดนเมียเครื่อง
และที่บอกทุกคนว่าเดี๋ยวจะไปไปจัดการพบพระพบแพทย์
พี่รถยังไม่บอกเหตุผลเลยพี่ผมนี่ร้อนตัวไปก่อนแล้วจริงแล้วโดนเมียเครื่องกับสากกระเบือมา
เลยหยุดเลยบอกทุกคนเฮ้ยเคลียร์เคลียร์เคลียร์เคลียร์
นั่นแหละครับก็มารู้เรื่องว่าพี่รถโดนเฟี่ยงกับสากกระเบือมา
มาหน้าปูดมาแบบนี้เลยครึ่งหนึ่งเลยพี่มาเขียวช้ำมาเลย ครับ
ทีนี้เราก็ถามดิพี่ด้วยความสงสัยแล้วเอาอีท่าไหนพี่สาวคว่างมากับสากกระเบือขนาดนี้
อืมแกบอกกูนะไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลยตูนกลับไปถึงบ้านวันนั้นเมียเครื่องกับสากกระเบือ
แล้วมันมาเล่าให้กูฟังว่ามีผู้หญิงอืมมีผู้หญิงอุ้มลูกมาด้วยนะพี่อืม
อุ้มลูกมาด้วยอืมมาถามหาพี่รถแต่ไม่ได้บอกชื่อนะพี่แจ๊ค
มาบอกแค่ว่าเนี่ยคนที่ตัวดำใหญ่หัวหยิกอยู่บ้านหลังนี้หรือเปล่า
คือรูปร่างลักษณะของพี่รถพี่รถอ่าแล้วตอนที่มาถามเนี่ยคือบ้านพี่รถเนี่ย
แฟนแกจะประกอบอาชีพค้าขายนะพี่ครับอ่าส่วนพี่รถไปทำงาน
ตอนที่ว่ามาถามเนี่ยไปเจอกับแม่ของพี่รถ
คือผมให้นามสมมุติแม่กับพ่อพี่รถว่าป้าใหม่กับลุงมาสแล้วกัน
มาเจอป้าใหม่ คือป้าใหม่ก็คือแม่ของพี่รถนี่แหละแล้วมาถามว่าเนี่ยคน
คนนี้อยู่หรือเปล่าป้าใหม่ก็สงสัยดิพี่จะเห็นแบบนั้น
อุ้มลูกมาด้วยอะแกก็ถามว่าแล้วทำไมมีเรื่องอะไร
เขาก็บอกว่าเปล่าแค่มาตามหาถ้าไม่เจอกันแล้วไปอืม
ก็แค่นั้นเพราะว่าป้าใหม่รู้แค่นั้นแกก็ไปเล่าให้เมียของพี่รถฟัง โอ้
ปรากฏว่านั่นแหละครับพี่สาวไม่ฟังเหตุฟังผล
เป็นใครใครผมว่ายังไงก็โดน โดนพี่โดนโดนเฟี่ยงกับสากกระเบือมาอ๋อ
เราเลยรู้แล้วเราก็แซวกันตอนนั้นยังหนุกหนานกันเลยพี่
เราก็แซวว่าพี่พี่ไปทำใครท้องไว้หรือเปล่าเนี่ย
อะไรยังไงมีคนมาตามหาแกก็บอกว่าแกไม่รู้เลย
ปฏิเสธเสียงแข็งแต่ตอนนั้นผมเชื่อนะ
ว่าว่าแกไม่ได้มีอะไรเรื่องชู้สาวจริงแต่คือ
แกหาคำตอบไม่ได้อืม
คนที่มาตามหาแกเป็นใครครับ
ก็หลังจากเหตุการณ์นี้ผ่านไปก็ให้หลังมาได้อีกสัก
ป้าใหม่บอกว่าน่าอีกสามอาทิตย์อืม
บอกว่ามีผู้หญิงคนเดิมอืม
ลักษณะเดิม อุ้มลูก อุ้มลูก อุ้ย

คราวนี้มาเจอกับป้าใหม่แต่ว่าเดชบุญว่าไม่ได้เจอป้าใหม่คนเดียว
ใหม่ยืนคุยกับผู้หญิงคนนี้แต่ลุงมาสที่เป็นพ่อของพี่รถนั่งอยู่ในบ้านด้วย

และที่ป้าใหม่ไปคุยกับผู้หญิงคนนี้ผู้หญิงคนนี้บอกว่า
บอกมันด้วยว่าเรื่องนี้เนี่ยไม่จบง่าย

อ่า จองเวรกันข้ามพบข้ามชาติ

ทีนี้เขาก็ไอ้นี่กันเลยพี่
ใหม่กับเมียของพี่รถเนี่ยปรึกษากันเลยว่ายังไงต้องคาดคันให้ได้
แต่เดชบุญว่าลุงมาตรคือนั่งอยู่ในบ้าน
มาสเองเดินมาถามป้าใหม่ว่าใหม่มึงคุยกับใครเมื่อกี้

หมายว่าเนี่ยผู้หญิงคนเดิมที่อุ้มลูกมาอีกแล้ว
กูว่าไม่ใช่แล้วนะกูเห็นมึงยืนพูดอยู่คนเดียว

เห็นว่าป้าใหม่ยืนคุยอยู่คนเดียวลุงมาสก็สงสัยแล้ว
ลุงมาสแกเห็นจากในบ้านแล้วว่าทำไมป้าใหม่เนี่ยยืนมุมมัมมุมมัมอะไรอยู่คนเดียว
คือป้าใหม่คุยกับหญิงสาวที่อุ้มลูกมาแต่ลุงมาสไม่เห็นใคร
เห็นป้าใหม่ยืนคุยอยู่คนเดียวทีนี้แหละไม่นึกว่าคนแล้วพี่
นึกถึงว่าเป็นเรื่องพูดผีวิญญาณผีสางนางไม้แล้วทีนี้ ครับ
แต่ว่าป้าใหม่กับลุงม่านเนี่ยต้องบอกก่อนว่า
กับแม่ของพี่รถเนี่ยถิ่นฐานที่เดิมเขาเนี่ย
บรรพบุรุษของเขาเนี้ยอยู่ในจังหวัดพัทธลุงป้าใหม่และอ่า
มาสเนี่ยเป็นคนนั่งเดิมของจังหวัดพัทธลุงอืมซึ่งทั้งฝ่ายของป้าใหม่
และฝ่ายของลุงมาสเนี่ยเขามีครูหมอมโนราทั้งนั้น
พี่รถเนี่ยจริงแล้วเนี่ยเป็นลูกหลานของมโนลา
กับแม่แกเนี่ยพยายามคาดคันหลายครั้งแล้วว่ามึงไปรับขันครูหมอสักทีเถอะเขามาตามตัวมึงหลายครั้งแล้ว
ตอนนั้นไม่มีใครคิดถึงเรื่องอื่นเลยนะพี่เขาคิดว่าเนี่ยเป็นอาถรรพ์ของครูหมอโนราทั้งนั้น
เพราะว่าสมัยทำงานพี่รถแกก็มาบ่นให้ฟังประจำว่าเนี่ยพ่อกับแม่แกไปงานไหว้ครูมโนราที่จังหวัดพัทลุงอะนะ
ครูหมอเวลาเขาลงทรงเขาก็ทักมาว่าเอาลูกมึงมารับขันได้แล้ว
พี่รถก็แกบอกว่ามันวุ่นวายแกไม่อยากวุ่นวายตรงนั้นนู่นนี่มันมีพิธีกรรมต่างนะครับ
แกเองแกไม่อยากรับขันพอทีนี้พี่รถก็เริ่มกลัวแล้วพี่
เริ่มจะสองจิตสองใจแล้วคราวนี้ว่าจะรับดีไม่รับดี
ใหม่เป็นคนบอกว่ามึงรับเถอะรถเนี่ยเขามาตามมึงถึงบ้านแล้ว
ปรากฏว่าด้วยความที่เกรงใจแม่และความกลัวนะครับ
พี่รถก็ต้องเดินทางไปจังหวัดพัทธลุงเพื่อไปรับขันของครูหมอมโนรา
พอไปถึงในวันที่เขาทำพิธีกันพี่รถมาเล่าให้ฟังว่า
คนที่ลงทรงทักพี่รถเลยมีคนตามมึงอยู่นะ
แต่ไม่ได้บอกนะพี่ว่าเป็นผู้หญิงผู้ชาย
ยังไม่ได้บอกเลยเขายังไม่ได้บอกเลยว่าเป็นใคร
เขาบอกว่ามีคนตามมึงอยู่นะครับพี่รถพอรู้แบบนั้นก็รีบรับขันเลยพี่
แล้วก็เอามาตั้งหิ้งบูชาไว้ที่บ้าน
ปรากฏว่าตั้งแต่พี่รถรับขันของครูหมอมโนรามาเนี่ย
ผู้หญิงคนนั้นไม่มาที่บ้านอีกเลย

อันนี้มันคือเรื่องที่น่าแปลกเหมือนกันครับ
ปรากฏว่าย้อนกลับมาที่บ้านของลุงดำ
ซึ่งบ้านลุงดำที่เหมือนที่ผมบอกว่ามันจะเป็นทาวน์เฮาส์บ้านติดติดติดกันหลายหลังนะครับ
รู้สึกว่าพอให้หลังเรื่องนี้มาได้แป๊บนึง
จะมีพี่เสียผมเรียกแกว่าพี่เสีย
พี่เสียเนี่ยเป็นชาวสิงคโปร์
แต่ว่ามามีภรรยาเป็นคนไทย
มาซื้อบ้านทาวน์เฮาส์ข้างบ้านลุงดำนี่แหละ

แต่พี่เสียเนี่ยเขาเป็นชาวสิงคโปร์นะพี่

เหมือนกับว่าพอมาอยู่ข้างบ้านลุงดำแล้วเห็นลุงดำอยู่บ้านว่างตลอดอะ
ก็คือว่าเหมือนกับอยากสารสัมพันธ์เพราะเขาเป็นคนต่างชาติอะไรแบบนี้พี่
ก็ทำความรู้จักกันจนสนิทสนมพอช่วงหลังผม
ไปดูมวยบ้านลุงดำพี่เสียเป็นคนมีน้ำใจนะครับ
ก็เข้ามาคุยทักทายแต่พูดไทยไม่ค่อยชัดแต่แกอยากพูดเลยพี่
เดี๋ยวหิ้วขนมมาให้บ้างเดี๋ยวซื้อเครื่องดื่มมาให้บ้าง
อะไรแบบนี้ประมาณว่าสารสายสัมพันธ์
ก็ปรากฏว่าพี่เสียก็อยู่ได้พักหนึ่ง
เมียของพี่เสียแกเกิดไปเห็นป้ายที่ประกาศขายที่อะพี่
ประกาศขายที่แกเองอะสนใจเพราะตอนนั้นพี่เสียกับแฟนแกเนี่ย
ประกอบอาชีพเกี่ยวกับการส่งออกปลานะครับ
ลาไปที่สิงคโปร์ครับบ้านแกเริ่มจะแคบแล้วตอนนั้นแก
รู้สึกว่าตอนที่พี่เสียมาทำใหม่เนี่ยจะมีรถกระบะขนส่งปลาแค่คันเดียว
พอตอนหลังก็ขยายเป็นสามคันที่จอดรถที่อะไรแบบเนี้ยเพราะว่า
เวลาดองปลามันจะมีน้ำไหลน้ำอะไรมันเริ่มเหม็น
แกก็เกรงใจก็อยากจะซื้อที่ตรงไหนสักที่นึงเอาไว้จอดรถหรือว่าอะไรแบบนี้
แล้วเมียพี่เสียเนี่ยไปเห็นว่าที่ตรงนั้นเนี่ยมันมีบ้านที่กำลังสร้างไม่เสร็จอยู่ด้วยพี่อ่าลี
บ้านที่เขาขายกันเพราะมันมีศพ
ถูกต้องแกก็เห็นว่ามันก็มีตึกโครงสร้างอะไรอยู่แล้ว
ลุงดำก็มาเล่าให้ฟังเราก็บอกว่าลุงดำมันจะดีเหรอ

แล้วนิสัยคนไทยเป็นแบบนี้ทั้งนั้นเลยนะพี่แจ๊ค
ถ้าที่ตรงไหนที่มีประวัติเนี่ยคนที่รู้เนี่ยรู้อยู่เต็มออก

ก็ปรากฏว่าทำไปทำมาเนี่ย
เมียพี่เสียชอบใจที่ตรงนี้

เจ้าของเขาก็รีบขายเลยติดป้ายอยู่นานแล้วไม่มีใครซื้อนี่

แต่นี่คือเพิ่งย้ายเข้ามาแล้วไม่รู้
ก็ปรากฏว่าเมียพี่เสียกับพี่เสียซื้อที่ตรงนี้

ทั้งหกห้องนั้นก็ใช้รากฐานของอันเดิม

คนเช่าเนี่ยส่วนมากจะอยู่ได้ไม่นาน
แต่ตอนนั้นยังยังเช่าไม่เต็มนะพี่
เช่าได้สักประมาณสิบห้าวันหนึ่งเดือนครึ่งเดือนอะไรแบบนี้
แบบไปเองโดยไม่มีสาเหตุอะไรแบบนี้นะ
บางทีพี่เสียกับเมียแกถามว่าย้ายออกทำไมเขา
ก็ไม่บอกสาเหตุพี่ ก็ก็ออกไปจนว่าตรงนี้เนี่ยบ้านตรงนี้เนี่ยสร้างเสร็จแล้วแต่ว่าไม่เคยว่ามีใครได้อยู่แบบจริงจังเลย

พี่เสียเนี่ยเอาเรื่องนี้มาปรึกษากับลุงดำ
แล้วพี่เสียเนี่ยค่อนข้างจะเป็นคนออกแนวนักเลงอะพี่

ถามดูสิใครอยากจะอยู่บ้านเช่าบ้าง
คนที่เขาไม่มีบ้านเอาเลยผมให้อยู่ฟรี

แต่ตอนนั้นผมยังไม่รู้นะว่าพี่เสียเขารู้หรือยัง

เสียแกก็บอกว่าถ้าลุงดำรู้จักใครอะ

ไม่มีคนแถวนั้นเขารู้เขารู้เขาไม่มี
ไม่มีใครกล้าย้าย ยิ่งชาวบ้านเลยยิ่งยาก

ลุงดำขับรถมาที่หน้าบริษัทผมนี่แหละ

รุ่นพี่ผมอีกคนนึงอยู่ด้านใน

เห็นถูกนานกันจังก็ผมก็พูดลอยลอยนะพี่
ก็บอกว่านู่นอะบ้านข้างบ้านลุงดำ
เป็นบ้านเช่าให้อยู่ฟรี

ว่าจริงเหรอพี่นัทก็ถามว่า

บ้านไหนบ้านนั้นเหรอที่ว่ามีเหตุนั่นเหรอ
เพราะว่าใช่เออนวดเจ้าของเขาให้อยู่ฟรี

แกก็บอกว่าเอาสิพี่กล้าอยู่นะตูน

เดี๋ยวพี่ขอไปอยู่ได้ไหมลุงดำแกก็บอกว่า

พร้อมวันไหนเดี๋ยวไปพบเจ้าของบ้านด้วยกัน

พี่นัทเนี่ยก็ไปพบ
พี่เสียด้วยการพาไปของลุงดำนะครับ
ไปพบพี่เสียแล้วพบแฟนแก

จะอยู่หลังไหนดีแล้วมีช้อยให้เลือกด้วยนะพี่

แต่หลังไหนก็ได้ของแกเนี่ยหนึ่งสองไม้

คือแกให้เลือกสั่งกับสีว่าจะอยู่หลังไหน

ผมไม่รู้นะว่าตอนนั้นพี่นัท

บอกว่านัทมึงเอาหลังที่สี่เถอะเลขเลขสี่เป็นเลขที่ดี ครับ พอหลังที่สามอะเราเคยเจอเหตุมาแล้วไงพี่พี่พี่รถแกก็บอกว่านัท

ก็มันก็เป็นบ้านเช่าธรรมดาพี่

เข้าไปหลังบ้านหลังบ้านก็จะเป็นห้องน้ำ

เราก็เข้าไปดูพอไปดูปั๊บ

ในห้องที่มันกั้นไว้เป็นห้องอีกทีนึง

นึกออกอ่า เป็นบานบาน ใช่ครับ

ปรากฏว่าไอ้บานกระจกตรงเนี้ย

มันจะเป็นบานเล็กเสียบเสียบ

มันก็โล่งไง โล่งโล่งโล่งอยู่สองแผ่น

เสียบานหน้าต่างมัน
หลุดไปสองแผ่นนะพี่มันหายไปสองแผ่น

เดี๋ยวก็เอาไปใส่เอาไปเบิกเอาที่ร้านนี้ร้านนี้แล้ว

มันก็เข้าไปถึงก็ไม่เห็นแล้ว

แต่ว่าพี่เสียแกทักว่าหลุดอีกแล้วเหรอ?

ก็เบิกมาได้สองแผ่นก็เอาเข้าไปใส่พี่นัทก็แกก็เป็นคนใส่เอง

อันนี้ว่าพี่นัทจะกลัวหรือไม่กลัวเนี่ย

แต่กล้าอยู่นี่คือไม่อยู่ในห้องนะพี่อยู่ใน
โถงคือแกจะนอนตรงโถงกว้าง
ตรงด้านตรงด้านหน้าไม่เข้าไป

ให้เหตุผลว่าถ้านอนในห้องเนี่ยมันอึด

ในใจผมเนี่ยต้องเปิดประตูนอนแน่เลยผมก็คิดแบบ

ก็เอาแผ่นตัวนี้ไปใส่
เสร็จปั๊บก็ช่วยขนของแกเล็กเล็กน้อยน้อยอ่าคืนนั้นก็ขอตัวกลับ
ก็ขอตัวพี่นัทกลับ
ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นพี่นัทผมเองผมก็
ไม่รู้ว่าแกนอนได้นอนไม่ได้ยังไงพอมาสัมภาษณ์ตอนเช้าแกก็บอกโอ้ยไม่เห็นเป็นไร

สบายเราตอนนั้นเราก็โล่งใจว่าเออนี่ถ้าไปอยู่ห้องสามเนี่ย

ห้องสี่คงไม่เป็นไรอ่าเราคิดในใจแบบนั้น
คืนที่สองอ่าผ่านไปเป็น
คืนที่สอง พี่นัทก็โทรศัพท์

ช่วยขนของครับก็พี่

หล่นลงมาเป้งก็ตก

บานประตูแต่มันจะเป็นเหมือนกับ

ไอ้ประตูเหล็กอะ

นะพี่ไอ้เคาะไอ้แผ่น

เขาก็ถามว่าพี่เมื่อกี้แฟน

เลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ่า

กี้จากโซจุดจุดจุดผับ

ก็เดินเข้าไปในห้องผมผมไปดูในห้องได้ไหม
พี่นัทก็บอกว่าได้เดินเข้าไปดูเลย
จริงแล้วพี่นัทไปอยู่สองคืนเนี่ยไม่เคยเข้าไปอยู่ในห้องเลยนะพี่ครับ
เพราะว่าพี่มอเตอร์ไซค์คนนั้นเดินเข้าไปเปิดประตู

แล้วให้พี่แจ๊คนึกสภาพดูว่าบ้านเช่าส่วนมากเนี่ย
การปูพื้นด้วยแผ่นหินหรือแผ่นกระเบื้องเนี่ยพี่
ถ้าไม่ขาวก็ครีมอะมันจะเป็นแค่สองสีนี้จริงเลย
ไม่รู้ทำไมต้องใช้ขาวหรือครีม
ปรากฏว่าพอเปิดห้องไปมันไม่มีคนและไม่มีอะไรเลยจริงพี่

แล้วก็ไปซะด้วยดีเหมือนเขาก็หน้าซีดนิด
หน่อยอะอ่าว่าเจออะไรเขาสักอย่างแล้วมั้ง
แต่ที่ผมเห็นมันไม่ได้เห็นแค่ห้องเปล่าอย่างเดียวอะพี่แจ๊ค
มันเห็นตรงพื้นกระเบื้องที่เป็นขาวหรือครีมอะพี่ อ่า
มันกระเบื้องใหม่นะมันไม่น่าจะเป็นคราบไวขนาดนี้
กลางห้องมันจะเป็นวงกลมเวิ้งวงกลมใหญ่พอประมาณเลยนะพี่
กลมแบบนี้เลยแล้วมันเหมือนจะเป็นคราบของคราบน้ำอะพี่แจ๊

แต่ผมเองอะตอนนั้นอะยังไม่รู้นะผมเองพี่นัทเองพี่รถเอง
ก็ไม่เคยเข้าคือไม่เคยได้เปิดเข้าไปดูในนี้
พวกเราจะนั่งนั่งอยู่หน้าบ้านอย่างเดียวก็เห็นเป็นคาบขาวแค่นั้นเอง
ก็ไม่ได้คิดอะไร ปรากฏว่าคืนนั้น
พอว่ารถรับจ้างออกไปคุยกับรถรับจ้าง
ก็ยืนคุยกันหน้าบ้านจนลืมเลยพี่
ต้มมาม่ามาม่าหมินไหม้แล้วหลังบ้านเนี้ย
ตอนนี้มาม่าเริ่มบินไหม้แล้วก็ได้กลิ่นมาม่าก็วิ่ง
วิ่งเข้ามาดูมาม่าพอวิ่งเข้ามาดูมาม่าเสร็จพี่แจ๊ค
ทุกคนตักถ้วยตักมาม่าใส่ถ้วยแล้วก็จะเดินออกมากินกันหน้าบ้าน
ได้ยินเสียงสะอื้นออกมาจากในห้อง

ในห้องนั้นเลยพี่สะอื้นนะครับ
สะอื้นแล้วตามมาด้วยเสียงของเด็กนะพี่
เป็นเด็ก ได้ยินเป็นเสียงเด็กแล้วก็เป็นเสียงสะอื้น ครับ
ทีนี้ทุกคนก็มองหน้ากันเลิกลากแล้วพี่
ว่าอะไรคืออยู่ในห้องแล้วเมื่อกี้รถมอเตอร์ไซค์มันมาส่งใคร

ก็เกี่ยงมึงเกี่ยงกูดันกันไปดันกันมาดันตูดว่า

ยังไม่ทันได้ก้าวขาเขาออกไปเลยพี่

แผ่นแก้วเกล็ดที่มันแตกสองแผ่นเนี่ยพี่
หยุดทุกคนไปขาสั่นกันอยู่ตรงนั้น
เสียงในห้องอะมันบอกว่าพี่

เสียงรอดออกมาจากในห้องทุกคนมองพร้อมกันพี่
เห็นเป็นผู้หญิงจริงพี่แจ๊ค
เห็นเป็นผู้หญิงใส่ชุดสีขาว
ยืนอุ้มเด็กอยู่ในห้อง
แล้วก็บอกว่าพี่ลูกหนูน่ารักหรือเปล่า
ก็แค่นั้นเลยพี่ทิ้งถ้วยมาม่า
วิ่งกระเจิดกระเจิงกันออกไป
ก็ปรากฏว่าพอวิ่งออกไปเสร็จเนี่ย
รุ่งเช้ามาบอกพี่เสีย

แกบอกว่าเนี่ยรู้แล้วว่าทำไม
ถึงไม่มีใครอยู่ในบ้านเช่าหลังนี้ได้

ผีมันมาได้ยังไงอะไรแบบนี้
จริงแล้วมันไม่น่าจะมี
แต่ตอนนั้นยังไม่รู้ว่ามีคนเอาศพมาฝัง
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นพี่แจ๊คถึงฟัง

มันมีผีในบ้านที่เขาซื้อมาเนี่ยได้ยังไง ใช่ครับ
ถึงจะเป็นผีมันก็ไม่น่าจะเป็นผีผู้หญิง

พอเสร็จปั๊บพี่เสียแกก็ด้วยความจำใจ
พี่นัทไม่อยู่ก็ไม่เป็นไรก็ปล่อยให้เช่าอีกต่อไป

ก็ยังไม่มีใครมาเช่าสักที
เสียกับเมียแกเลยตัดสินใจด้วยความโมโหด้วย
แล้วตอนนั้นแกเริ่มซื้อรถใหญ่แล้วพี่
เริ่มซื้อรถหกล้อเริ่มซื้อรถสิบล้อแล้ว

หน้าบ้านแกก็บอกว่าถ้าแบบนี้เนี่ย

ทุบตึกทิ้งเทพื้นใหม่อ่า

ปรากฏว่าบ้านตรงนี้ก็โดนตีทิ้งไปพี่

ตรงนี้พอมองจากหลังบ้านลุงดำคราวนี้

เป็นลานจอดรถแบบเต็มรูปแบบแล้ว

ผมก็ไปนั่งเล่นบ้านลุงดำเหมือนเดิม

ขอช่วยหน่อยดิเดี๋ยวช่วยดันรังปลาให้แกหน่อยเดี๋ยวแกจ้าง
แกบอกว่าเออเดี๋ยวซื้อเครื่องดื่มให้เดี๋ยวเดี๋ยวจ้างเดี๋ยวจ้างอะไรแบบนี้นะครับ
เราก็บอกว่าได้สิพี่ไปสิแล้วไปเลื่อนที่ไหนอะไรยังไง
ช่วยดันที่ไหนอะไรยังไงแกบอกว่าลานจอดรถ
อ่าไปที่ลานจอดรถแกมันก็เป็นรถกระบะ
ซึ่งทุกถังคอสโม่พี่แจ๊คอยู่อยู่หนึ่งคันแล้วก็เป็นรถกระบะเปล่าอีกหนึ่งคัน
ก็คือถอยหลังชนกันแบบนี้พี่ถอยหลังชนกันแบบนี้เพื่อจะเลื่อนรังคอสโม่เนี่ย
แต่ว่ารถคันที่มีถังคอสโม่เนี่ยมันจอดหันหน้าไปทางหลังบ้านของลุงดำ

มันเหมือนแบบว่าช่างคอนกรีตเขาเทแล้วมันลาดหรือยังไงไม่รู้มัน
น้ำที่เราเทหกไปมันก็ไหล

พื้นคอนกรีตนี้มันก็เพิ่งเทใหม่

มันเป็นหลุมหลุม แล้วมันเป็นหลุมหลุมหลุมไม่พอนะพี่
มีคราบเหลืองเหลืองเหมือนกันอีก เอาแล้วทีนี้เอาแล้ว
พี่รถเนี่ยเริ่มแล้วพี่เริ่มเหงื่อแตกแล้วพี่รถอะพอพี่รถดันถังเสร็จ
แกบอกว่าตูนมึงไปยืนอยู่ที่หลังบ้านลุงดำ
เดี๋ยวกูยืนอยู่ตรงที่ไอ้หลุมหลุมเนี้ยอ่า
ยืนระนาบเดียวกัน เพราะว่าพี่รถหันหน้าไปมองด้านหลังบ้านลุงดำ
ผมเองหันไปมองหลังบ้านลุงดำครับสองคนที่ยืนขนาดเดียวกัน
หันหน้ามามองกันและกันพี่เชื่อไหมว่าทั้งผมทั้งพี่รถอะ อืม
พร้อมกันเลยพี่มีอีกศพ
มีอีกศพแล้วก็พูดแบบนี้พร้อมกันเลยนะพี่
มีอีกศพครับปรากฏว่าพอมีอีกศพเนี้ยคือใจผม
ใจพี่รถอะตรงกันเลยผมเองอะคิดได้ไม่หมดแต่คนที่คิดได้หมดคือพี่รถ
เพราะว่าตอนเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเหมือนที่บอกพี่แจ๊คว่าพี่รถเป็นคนที่มองเหตุการณ์อยู่ตลอด
ครับพี่แจ๊คจำคำที่เจนั้นพูดได้ไหมพี่ว่าเลื่อนรถออกไปก่อนกรบให้หมด
รถไปจอดไว้ในล็อกที่สี่อืมอ่าใช่แล้วหลุมตรงนี้เนี่ย
ผมสันนิษฐานว่ามันจะเป็นหลุมเดียวกันกับบ้านหลังที่สี่ที่พี่นัทไปอยู่ครับ
แล้วมันเป็นรอยเหมือนคราบน้ำอะพี่มันเป็นรอยคราบเหลืองอะมัน
มันมันเหมือนกันหรือเปล่าที่เดียวกันหรือเปล่าครับแต่ตอนที่พี่รถไปยืนแล้วผมไปยืนอะ
เราวัดในระนาบใช้บ้านหลังบ้านของลุงนังวัดระนาบดูว่ามันจะใกล้เคียงกันหรือเปล่า
ปรากฏว่ามันใกล้เคียงกันปรากฏปั๊บก็ไม่รู้จะทำยังไง
เพราะว่าที่มันไม่ใช่ที่เราแต่เราอะผมกับพี่รถคิดเหมือนกันตอนนี้
ก็เลยเอาเรื่องทั้งหมดไปเล่าให้พี่เสียฟัง เออต้องให้เจ้าของบ้าน
ต้องให้เจ้าของบ้านไปเล่าให้พี่เสียฟังพี่เสียแกก็โมโหพวกเราใหญ่แล้วพี่
ว่าทำไมมีเหตุการณ์แบบนี้แล้ว ไม่บอกตั้งแต่แรก ทำไมไม่บอกตั้งแต่แรก
เราก็จริงเราก็ไม่กล้าบอกเราก็นิสัยคนไทยเหมือนกัน
ที่เขาซื้อขายกันไม่ใช่น้อยนะพี่หลักหกเจ็ดหลักแบบนี้
แล้วเหมือนกับว่าหมูกำลังหามเราจะเอาคานเข้าไปแทรกทำไม
เราก็เจ้าของที่กำลังจะได้ตังค์ใช่ครับแล้วเราจะไปอะไรแบบนี้ทำไม
สุดท้ายก็มาเล่าให้แกฟังแกก็บอกว่าจะให้ตีเลยเหรอ
มึงมั่นใจเหรอตูนมึงมั่นใจเหรอรถว่าตรงนี้ถ้าถ้าตีแล้วเนี่ย
มันเรื่องใหญ่นะพี่ว่ามันเป็นเขาเทคอนกรีตแล้ว
ทุบไปแล้วไม่มีศพ ฟรีนะ อ่า ฟรีนะ ปรากฏว่าแกก็บอก
แกก็ปรึกษากับเมียแกแกก็บอกว่าถ้าแบบนี้จะทำยังไงดี
เชิญอาจารย์วัดหนึ่งมา ซึ่งอาจารย์องค์นี้เนี่ย อ่า
ค่อนข้างจะมีชื่อเสียงมากมากเป็นพระนิกายมหาญาณอืม
อยู่วัดใหญ่เลยในอำเภอหัดใหญ่ครับอ่าอยู่แถวแถวโรงพยาบาลมอ.
ผมบอกตำแหน่งให้ก็ได้เจ้าอาวาสองค์นี้เนี่ยเชื่อกันว่าเป็นเจ้าวาดที่เก่ง
เรื่องการดูดวงดาวแต่ว่าจะดูเรื่องอย่างอื่นได้ด้วยหรือเปล่า
อันนี้ผมไม่รู้ว่าเป็นฝ่ายมหาญาณผมในฝ่ายเถระวาสผมเอง
ผมไม่รู้แล้วเมื่อก่อนเนี่ยไม่ได้รู้จักมาคุ้นท่านสักเท่าไหร่
แต่พี่เสียเนี่ยด้วยแกเป็นคนที่อ่าไทยเชื้อสายจีนอะพี่อ่า
จะรู้ว่าพระอาจารย์องค์นี้เก่งแกก็ไปนิมนต์พระอาจารย์องค์นี้มา
ปรากฏว่าเขามาทำพิธีพี่มาทำพิธีตอนสักสิบโมงใกล้ใกล้เที่ยง
แต่ผมไม่ได้อยู่ในพิธีนะมีคนมาเล่าให้ผมฟังอีกครั้งหนึ่ง
อาจารย์องค์นี้ก็ตั้งประลำทำพิธีแกก็พูดกับพี่เสียว่าขุดเลย
อ่า ให้ขุดลงไปเลย ขุดได้ขุดเลย ปรากฏว่าขุดลงไป
พี่แจ๊ค ไอ้เวิ้งที่ว่ามันเป็นคราบน้ำเนี่ย เจอจริงจริงพี่แจ๊ค เป็น
อีกศพหนึ่ง ผู้หญิง สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นผู้หญิงแต่ โอ้โห
ใช้คำว่าสันนิษฐานคือดูไม่ได้แล้ว ตอนนั้นยังไม่รู้ตอนนั้นยังไม่รู้
แต่ที่ได้รู้แน่เลยคือคำพูดของพระอาจารย์องค์นี้
พูดว่ายังไงรู้ไหมพี่ผมฟังแล้วผมขนลุกเลยว่า
แกบอกว่าน่าสงสารผู้หญิงคนนี้ หนึ่งชีวิต เออ
ก็คือตายทั้งกลมแล้วสิ่งที่ว่าเรามั่นใจที่สุด
ว่าในวันที่โดนผู้ชายคนนั้นเอามาฝังในบ้านหลังที่สี่
ปีที่สามที่เราเห็นเนี่ยที่เรามั่นใจที่สุด
แจ๊ครู้ไหมว่าในหลุมนั้นเขาไปพบอะไร
เขาพบผ้ายางผืนสีเขียวที่ปิดมาในท้ายกระบะพี่แจ๊ค
ร่างของผู้หญิงคนนี้อยู่เราเลยมั่นใจว่าในคืนนั้นเนี่ย
มันไม่ได้มาแค่ศพเดียวมันมาสองใช่พี่แจ๊ค

เราเองเราถึงถึงบางอ้อเพราะว่าวันที่เกิดเหตุอะ
เรารีบกลับกันซะก่อนพี่ตอน เรายังไม่ได้เห็นก็

นั่นแหละคือเรื่องของเรื่องคือเราไม่ได้เห็น
พอเห็นว่าเขาฝังศพเราก็รีบออกเลย
แล้วเราว่าทำไมถึงคนผู้หญิงท้อง
ถึงไปตามพี่รถจริงแล้วเป็นดวงวิญญาณ
ของคนที่อยู่ในบ้านถูกฝังไว้
บ้านหลังที่สี่เพราะเขาฝังแยกหลุมกันไว้ ครับ
นี่ครับเรื่องมันก็เลยเป็นประมาณนี้
สุดท้ายพี่เสียพอว่าขุดขึ้นมาได้
เขาก็ทำพิธีทุกวันนี้ทำสารใหญ่โตมโหลานนะ
แกก็ไม่รู้ว่าจะดวงชะตาถูกกับหลุมศพหลุมนี้หรือเปล่า

แกก็ทำเป็นสารสารจีนอะพี่
ทำเหมือนตีจูเอี๊ยะแต่หลังใหญ่เลยนะพี่
จ้างบริษัทที่ผมทำงานนี่แหละผมกับพี่รถนี่แหละเป็นคนทำ

ประดับประดาด้านในเนี่ยเงิน

เหมือนกับว่าพอทำเสร็จปั๊บเหมือนแกบูมขึ้นมาเรื่อย
ธุรกิจแกสุดท้ายในเวิ้งน้ำที่ว่าลุงดำ
เคยปลูกผักบุ้งเนี่ยพี่สุดท้ายพี่เสียซื้อหมดเลย

นี่แหละครับเลยเป็นที่มาของ
เหตุเกิดเพราะก๋วยเตี๋ยว
วิญญาณผู้หญิงถึงต้องมาตามหาพี่รถแล้วพูดว่า
เหมือนมีความอาฆาตแค้นอะไรกับพี่รถ
จริงแล้วคนที่เห็นเหตุการณ์อยู่ตลอดในคืนนั้นพี่แจ๊ค
พี่รถอะมองอยู่ตลอด
พี่รถมองอยู่ตลอดว่าเขาฝังยังไงลากลงมายังไง

แกเองแกก็ยังไม่นึกถึงคือยังไม่รู้

ถ้าคนจะไขปริศนาเรื่องนี้ได้คือเป็นพี่รถแค่คนเดียวที่เห็นเหตุการณ์อยู่ตลอด

เพราะตอนที่ลากศพผู้ชายลงมาจากท้ายกระบะมัน
มีผ้ายางผืนสีเขียวที่ผมบอกว่าเป็นลายลูกไม้ปิดอยู่
เราเองเราไม่เห็นว่าด้านในมันจะมีมากหรือน้อยหรืออะไรยังไงเท่าไหร่
หรือเป็นไปได้ว่าแกเห็นว่ามีอีกศพนึง

ว่าจากการที่ผู้หญิงคนนี้อยู่ก็มาตาม
เหมือนจะมาตามก็บอกว่าเฮ้ย เห็นแล้วทำไมไม่พูด
เพื่อที่จะได้เอาศพเขาออกไปด้วย

คุณไปบอกคนอื่นได้ว่าบ้านหลังนั้นมีศพผู้ชายอยู่
แต่ศพฉันคุณเห็นทำไมคุณถึงไม่บอกคุณถึงไม่พูด

เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะมาทำไมเขาจะมาออกอาการแบบนั้นทำไม

เพราะว่าพี่รถเป็นคนที่มองเหตุการณ์อยู่ตลอด
ผมเองเนี่ยมองบ้างไม่มองบ้างเรากลัวนะ
ด้วยความเป็นเด็กใจสั่นจริงจริงใจ
เกิดเพราะก๋วยเตี๋ยวไม่ได้เกี่ยวอะไรก๋วยเตี๋ยว

ไปกินก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ไปรู้จักกับลุงที่จะชวนไปกินข้าวหลาม

หลังจากนั้นคือพอไปที่บ้านร้างหลังนั้นที่คุณลุงเนี่ยแก

เขาต้องรู้ทางหนีที่ไล่ว่า
ตรงนี้มันจะไม่มีใครมายุ่ง
ก็เลยกะจะเอาศพมาฝังไว้เพื่ออำพลาง
เพราะซอยนี้เนี่ยมันจะมีบ้านคนแค่ด้านหน้า ด้าน

คือในซอยนี้เนี่ยสมัยนั้นยังเปรียวมาก

น่าจะเป็นชุมชนที่ใหญ่ที่สุดในอำเภอหาดใหญ่

สรุปแล้วรู้ไหมว่าผู้ชายเป็นใครผู้หญิงเป็นใคร
ผมรู้แค่ว่าสองคนนี้เป็นสามีภรรยากัน

ผมรู้แค่นั้นในในส่วน
ดงว่ามันต้องมีการผิดใจกันอะไรบางอย่าง

เพราะว่าคนที่ทำก็น่าจะเป็นคนที่มีอิทธิพลพอสมควร พอสมควร
แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นพี่แจ๊คคนที่วงการคนที่ทำเป็นผู้หญิง ใจนะ
ใจนะคือแบบใจใจร้าย
แล้วผมไม่รู้ว่าเขารู้หรือเปล่านะว่าผู้หญิงกำลังมีท้อง

ถ้ารู้แล้วยังทำอีกก็ ใจร้ายมากเลยนะครับ
ผมมาขนลุกกับคำที่พระอาจารย์ของวัดวัดหนึ่งบอกว่า
หนึ่งศพสองวิญญาณ
แสดงว่าเขาพยายามจะออกมาบอกทุกคนว่าเขาอยู่ในบ้านหลังนี้
แต่การปรากฏตัวของเขาทำให้คนที่มาเช่าในบ้านหลังนี้

อ้าวบ้านนี้มีมีผีนะมีผู้หญิงอยู่เนี่ย

ใช่ครับ แล้วเข้ามาในรูปลักษณะคือ
พี่ลูกหนูน่ารักไหม
หวานเลยพี่เสียงหวานเลย

มันเหมือนตั้งใจทำให้มันหลุดออก
เพื่อให้คนเห็นเขา หน้า

หลุดอีกแล้วหรือแตกอีกแล้วมันน่าจะหลุดบ่อยนะครับ

ต้องบอกว่ามีเคสแบบนี้เยอะนะพี่
น่าสนใจนะไอ้เคสที่แบบบ้านเช่าให้อยู่ฟรีเนี่ย
บางทีบอกตรงตรงเลย

เอาลดครึ่งหนึ่งอะไรแบบนี้เยอะมากเยอะมาก
ในอำเภอหัดใหญ่เนี่ยบ้านเช่าที่ให้อยู่
ให้อยู่ฟรีอยู่เป็นหน้าม้าเนี่ย

คิดไว้ก่อนเลยนะคุณผู้ชมนะสมมุติว่า

อยู่บ้านฟรี ไม่คิดตังค์
สมมุติฐานไว้ก่อนได้เลยพี่สมมุติ

ฐานไว้ได้เลย เออพี่แต่ว่าเคสที่มันจะเกิดขึ้นอะ
จะมากจะน้อยนั่นอีกเรื่องหนึ่ง

ไอ้การที่เขาจะให้เรามาอยู่ฟรีแล้วอะ

เขาไม่สามารถที่จะปล่อยบ้านเช่าได้
ไม่สามารถที่จะดำเนินธุรกิจต่อได้

เขาอยู่ได้ไม่มีอะไร

เรื่องที่เกี่ยวข้องกับ

ดูมันโหดร้ายดูมันออกแนว
ก็อยู่ในธีมฆาตกรรมเลือดสาดของเราเนี่ยนะฮะ

บ่าวตูนมากเลยที่วันนี้มา
เยี่ยมเยี่ยนสถานีผีดุเป็นเกียรติมาก ได้ครับ

คุณแทนผู้ชมทุกท่านด้วย ขอบคุณครับ

สำหรับท่านไหนที่มีประสบการณ์แบบนี้
อย่าเก็บไว้คนเดียวอย่าลืมส่งเรื่องราวของคุณมา

เราก็จะกลับมาล้อมวงฟังนักเล่าเรื่องผี

ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญกัน

ฝากคุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์
สำหรับสัปดาห์นี้เวลาหมดหมดเวลาครับ

ฝันดีผีไม่หลอกและที่สำคัญ

เจอเจอกันวันศุกร์หน้าวันนี้ไปแล้วครับ

สวัสดีครับ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณครับพี่แจ๊คครับขอบคุณครับ รับชมเรื่อง
โคตรดุกับรายการสถานีผีดุในเพลย์ลิสต์นี้คลิกเพื่อรับ